มาตรการหนึ่งที่กรมควบคุมโรคบอกว่า

แล้วก็หลายพื้นที่ประสบความสำเร็จนั่นก็คือ
เว้นระยะห่างทางสังคมแบบนี้อย่างน้อยหนึ่งเมตร

เจ้าหน้าที่ประจำด่านบนทางหลวงที่จังหวัดอุบลราชธานี
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะคะวิธีการของเขาเนี่ยทำยังไง
ตอนนี้หลายพื้นที่มีการตั้งด่านความมั่นคง
เพื่อคัดกรองโรคโควิดสิบเก้าใช่ไหมคะป้องกันการแพร่ระบาด
แล้วนี่ค่ะคุณผู้ชมต้องมีการยิงปืนวัดกันแบบนี้
เรื่องของอุณหภูมิร่างกายแต่แต่เดี๋ยวดูนะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าจุดนี้มีการตรวจคัดกรอง
วิธีการของเขาคือใช้ขวดน้ำพลาสติกค่ะ
มัดติดไว้ยาวสักประมาณหนึ่งเมตร
แล้วเอาขวดพลาสติกแบบนี้รับบัตรประจำตัวประชาชน

ตอนนี้ไปไหนยืดอกพกบัตรไว้

แล้วตรวจบัตรคุณผู้ชมมือสัมผัสมือไม่ได้
ก็ต้องนี่แหละค่ะใช้วิธีการแบบนี้นะคะ
นี่แหละรับบัตรประจำตัวประชาชน
เพื่อไม่ให้ใกล้กัน

นอกจากนี้ที่ปรายศนีย์เขมราชอำเภอเขมราชค่ะคุณผู้ชม
ก็มีการจัดที่นั่งบริการประชาชน
ห่างกันคนละหนึ่งเมตรนี่ที่เคาน์เตอร์
มีการเอาผ้าใบพลาสติกนะใสแบบนี้ค่ะ
มากั้นไว้ก็ดีนะดีนะป้องกันน้ำลงน้ำลายเวลาพูดกระเด็นใส่ใช่ไหม
นี่ค่ะเอาพลาสติกมากั้นแบบนี้
ระหว่างเจ้าหน้าที่กับผู้ใช้บริการแล้ว
ที่นั่งก็ต้องห่างกันอย่างน้อยหนึ่งเมตรนะจ๊ะ
พื้นที่ต่อไปนะคะที่กำแพงเพชรค่ะ
ที่ตำบลอ่างทองไม่ใช่ที่อ่างทองนะชื่อตำบลเขานะคะ

เจ้าอาวาสแล้วก็คณะกรรมการวัดเห็นชอบให้พระสงฆ์
ช่วงนี้งดบินทบาทก่อนเนี่ยนะคะรวมถึงการออกกิจนิมนต์
งดไปเลยโดยทำยังไงล่ะและแต่ละวันล่ะจะฉันยังไงเนี่ยนะคะ
รอรับอาหารจากญาติโยมที่จุดคัดกรองที่บริเวณหน้าวัด
แต่หลายคนไงเวลาถวายอาหาร
ก็อยากได้พรจากปากของพระ
พระก็จะต้องมาประจำจุดคัดกรองทำหน้าที่ต้อนรับ
เวลาใครถวายอาหารก็จะให้พรตรงจุดนั้น
แต่ก็สวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะ
นอกจากนี้ก็ยังแจกหน้ากากอนามัยให้กับญาติโยมที่มาทำบุญด้วยค่ะ
ใครที่จะไปทำบุญนะคะวางไว้แบบนี้เดี๋ยวพระให้พรค่ะ
คุณผู้ชมไม่ได้ด้วยเลขก็ต้องเอาด้วยกลเนี่ยนะคะ
ทางวิทยาศาสตร์อาจจะช่วยได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่นัก

ชาวบ้านในบ้านวังวลตำบลศพสายอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่นะคะ
เขาเอาใบไม้สามใบมามัดติดกันด้วยด้ายมงคล
แล้วเอาไปแขวนไว้แบบนี้ทางเข้าบ้านประตูบ้านค่ะ
คุณผู้ชมไอ้สามใบที่มัดติดกันด้วยด้ายมงคล
เรียกว่าหมอเท่าหรือสามหมอประกอบด้วยอะไรบ้างล่ะ
ใบหนาดน้ำส้มปล่อยน้ำพุซา
เขาบอกว่าเชื่อกันว่าการทำแบบนี้เป็นการปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
ภัยไข้เจ็บต่างไม่ให้ย่ำกลายเข้ามาในบ้าน
ช่วงที่โรคโควิดสิบเก้าระบาดแบบนี้เอาหน่อยไหม อ่าอ่า
ก็เป็นเรื่องของจิตใจทำอะไรก็ได้
อีกจุดหนึ่งเป็นเรื่องของจิตใจเหมือนกันนะคะสุโขทัยค่ะ
ทางสามแพร่งริมถนนพิชัยตัดใหม่
ในตำบลเมืองสวรรคโลก
ชาวบ้านเขาเอาประหลัดขีกแฝดขนาดใหญ่ทาด้วยสีแดง
ผูกด้วยผ้าแพร่สามสีมาตั้งไว้แบบนี้นะคะ
แล้วก็เขียนข้อความชุมชนนี้อากาศร้อน
ไม่มีแอร์ไม่มีคนมีแต่ประหลัดขิกคู่
เพื่อเป็นการบอกเชื้อโรคเดี๋ยวนี้คนคุยกับเชื้อโรคได้แล้วนะ
ก่อนหน้านี้เคยเห็นแต่คนคุยกับผีแม่ม่ายนะ

บอกเชื้อโรคว่าบริเวณนี้อากาศร้อนไม่มีคนอยู่แล้ว

ใครผ่านไปผ่านมาก็เออมันก็แปลกดีนะ
แต่ก็ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ค่ะ
ปิดท้ายค่ะคุณผู้ชมพาไปดูที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ที่วัดพญาญาติอำเภอบางปะอิน
ใครผ่านไปผ่านมาเนี่ยไม่ต้องสงสัยนะคะ
หลายคนสะดุดตาค่ะรูปปั้นทาเวสวรรณสองตน
สวมใส่หน้ากากอนามัยแบบผ้าทำมาจากจีวรพระสงฆ์แบบนี้ค่ะ
เย็บอย่างดีเลยนะคะสวมใส่ขนาดพอดีใบหน้าของท่านเลย
อกจากนั้นบริเวณซุ้มทางเข้าโบสถ์
มีรูปปั้นทหารเรือยืนเฝ้าประตูก็สวมใส่หน้ากากอนามัยเช่นเดียวกันนะคะ
ก็เป็นกุศโลบายแหละว่าถ้าเกิดว่าใครจะเข้าวัด
ก็ต้องมีการสวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสนะคะ

แล้วก็เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะเกิด
ผู้นำเป็นผู้นำหน้ากากอนามัยมาสวมให้ท้าเวสวรรณ
ให้เหตุผลบอกว่าอยากรณรงค์ให้ชาวบ้านไปไหนมาไหน
ก็ต้องมีการสวมใส่หน้ากากอนามัยป้องกันตัวเองและผู้อื่นนะจ๊ะ